ดูความคืบหน้าคดียิงกันเสียชีวิตสี่ศพในบ่อนเฮียตี้ที่ซอยพระรามสามหก
เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันที่สามสิงหาคม
ผู้เสียชีวิตเนี่ยโอ้โหนะมีตำรวจด้วยหนึ่งในนั้นนะครับ
คำถามก็คือว่าคนก่อเหตุคือใครเพราะว่าผู้ตายคนหนึ่งที่ชื่อนายถาวร ค่ะ
แน่นอนว่าเขายิงตำรวจก็คือสหรัฐแม็กซ์ แล้วก็ผู้หญิงที่อยู่ในบ่อนอีกสอง ค่ะ อื
แต่คนที่ยิงนายถาวรเนี่ยหนีไปนะครับและวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
หลังจากเมื่อคืนผู้ชายคนนี้มามอบตัวนะตำรวจได้พาไปชี้จุด
ทำแผนในที่เกิดเหตุแล้ว ฉายาก็คือบอยบ้านครัว
เขาเป็นชาวบ้านที่อยู่แถวชุมชนบ้านครัวก็เลยชื่อบอยบ้านครัว
อายุหกสิบเอ็ดปีแล้วนะครับนายพิพิษศรีสุวรรณหรือบอยบ้านครัว
มามอบตัวเมื่อวานนี้ นี่ฮะ เมื่อวานนี้ที่มามอบตัวนะครับ
เป็นผู้ต้องหายิงนายถาวรศรีสดเสียชีวิตในบ่อนเฮียตี้ย่านพระรามสาม
วันนี้ตำรวจสอนอทุ่งมหาเมฆ นำตัวไปชี้จุดทำแผนที่จุดเกิดเหตุนะครับ
หลังจากเมื่อวานสอบปากคำเครียดตลอดทั้งคืนผบชนเมื่อคืนก็มาสอบปากคำ
เมื่อคืนมามอบตัวพร้อมกับปืนเก้ามมนะครับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
เมื่อคืนวานนี้นะฮะแล้ววันนี้ไปทำแผนนะครับ
บอยบอกว่าที่ก่อเหตุไปทำเพื่อป้องกันตัวนะครับ
แล้วก็ไม่ให้คนอื่นเนี่ยต้องถูกลุกหลงยิงไปด้วย เพราะตอนที่เกิดเหตุในบ่อนเฮียตี้พระรามสามเนี่ย
คืนวันนั้นสามสิงหาคม ตอนที่เขามาเจอเนี่ย
ถาวรเหมือนกับเสียสติไปแล้ว แล้วยังเอาปืนมาจ่อหัวเขาด้วย
ซึ่งในบอยบ้านครัวหรือว่านายพิพิษ
บอกว่าเขาไม่ขอโทษญาตินายถาวรนะ เพราะเขาไม่ได้ทำอะไรผิด
แล้วที่ตัวเขาไปอยู่ในบ่อนเนี่ยเขาไม่ได้เป็นเจ้าของบ่อน
ไม่ได้เป็นกาดของบ่อน ไม่ได้เป็นลูกน้องของใครในบ่อน ค่ะ
เขาก็คือเขาก็ตั้งใจเขาจะเข้าไปเล่นในบ่อนอะอะไรประมาณอย่างเนี้ยนะฮะ
เดี๋ยวลองฟังนะฮะที่เขา ให้สัมภาษณ์ให้ข้อมูลเอาไว้บ้าง

ไปทำแผนจุดเริ่มต้นที่เข้ามาที่บ่อนที่พระราม๓ซอย๖๖เลยนะครับทุกผู้ชมครับ
ไปเล่น เข้าไปเล่นแล้วปืนปืนของคุณหรือ

ไม่ได้ทำครับไม่เกี่ยวครับ แต่คุณคุณก็
ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปยิงเขาใช่ไหม
เขาเสียสติเขาเสียสติเหรอครับผมแล้ว
เขาเอาปืนจ่อหัวเขาเอง เข้าไปดิฝั่งนู้นน่ะ ปืนจ่อ

เนื้อหาใจความเนี่ยนายพิพิษหรือว่าบอยบ้านครัวเนี่ยบอกว่า
เขาเข้าไปเล่นในคืนวันนั้น แต่ว่าที่ไปยิง ค่ะ
ถาวรจนเสียชีวิต นั่นคือการที่เขาไปช่วยเหลือ
คนเขาไปช่วยคนอื่นให้ไม่ถูกนายถาวรยิงด้วยซ้ำ
ทำแผนจุดเกิดเหตุวันนี้ตำรวจคุมตัวไปทำ
ตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่เข้ามาที่บ่อนที่พระรามสามซอยหกสิบหกเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวลองไล่เรียงดูนะครับ ตามการทำแผนตามการสาร
ภาพของนายบอยบ้านครัวเนี่ยบอกว่าคืนวันนั้นนะเขาก็เริ่มต้นมาจาก
มาจอดรถตรงจุดที่เป็นที่จอดรถด้านหน้าซาวน่าติดกับบ่อนก่อน ขี่จักร ค่ะ
ยานยนต์มามาจอด พอจอดเสร็จปุ๊บเขาก็หยิบขนมใต้เบาะรถ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอา
ให้เพื่อนที่อยู่แถวนั้น เอาขนมให้เพื่อนเสร็จก็จะแวะ
เข้าบ่อนไปเล่นสักแป๊บนึงตั้งใจว่าเล่นแป๊บนึงจะกลับ
บ้าน เหมือนที่เขาบอกเมื่อกี้ว่ามาหาเงิน ค่ะ ก็คือมา
เล่นแป๊บนึง หลังจากนั้นครับหยิบขนมเสร็จเขาก็เดินทะลุซอกตึกเล็ก
ไปยังประตูประตูทางเข้าบ่อนมันจะเป็นประตูหลักอยู่ทางด้านข้างตึก นี่นะฮะเขามีประตูหลักประตูลับอะไรของเขาอยู่เนี่ย ต้องเดินเข้าซอกเนี้ยนะครับ แล้วนี่ฮะ ก็ไปถึงจุดที่เป็นประตูเข้าบ่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้นะฮะพอเข้าไปทำแผนด้าค่ะ อา นในบ่อนเนี่ย เจ้าหน้าที่ไม่ได้ให้สื่อมวลชนเข้าไป ก็คุมตัวนายบอยบ้านครัวเนี่ยเข้าไปทำแผนด้านในบ่อนนะครับ ค่ะ
ว่าในบ่อนเนี่ยพอเข้าไปแล้วเนี่ย

จนกระทั่งไปยิงเขาตายแล้วก็หนีไปเนี่ย
ใช้เวลาอยู่สักสิบนาทีนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่จากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
การทำแผนตามการให้ปากคำของในบอยบ้านครัวเนี่ย

พอเข้าไปถึงเนี่ยเขาเห็นว่าสารวัตรแม็กซ์

ตอนนั้นเนี่ยถูกยิงไปแล้ว

ถาวรเขาก็พยายามที่จะโน้มน้าวให้ใจเย็น

แต่นายถาวรอยู่ในสภาพอาการแบบสติหลุด
เอาปืนมาจ่อขมับเขาด้วย

แล้วเหมือนกับจะฆ่าตัวตายแล้ววิ่งเข้าไปในจุดที่เป็นห้องน้ำ
บอยบ้านครัวบอกว่าเขาอาศัยจังหวะนั้น
ที่นายถาวรวิ่งเข้าไปในห้องน้ำเนี่ย
วิ่งกลับมาที่รถจักรยานยนต์ของเขา
แล้วไปหยิบปืนที่อยู่ใต้เบาะรถ
แล้วก็เดินกลับมาทางเดิมทะลุซอกตึก

ก็ตั้งใจมาควบคุมเหตุการณ์

ใช่เขาบอกตอนนั้นก็แทบไม่มีคนอยู่แล้ว
เขาเดินกลับเข้ามาเพราะ
ต้องการที่จะมาเกลี้ยกล่อมให้นายถาวรเนี่ยใจเย็น
ตอนที่เขากลับเข้ามาที่บ่อนอีกครั้งนึงแล้วเอาปืนมาด้วยเนี่ย
เห็นนายถาวรเดินออกมาจากห้องน้ำพอดี
เกลี้ยกล่อมบอกให้ใจเย็น
แต่นายถาวรกลับเอาปากกระบอกปืนหันมาทางเขา

เขาเลยต้องยิงใส่นายถาวรเพื่อป้องกันตัว
ถาวรก็ถูกยิงเสียชีวิต
เขาก็วิ่งออกจากบ่อน แล้วไปยืนอยู่หน้าบ่อนสักแป๊บนึง
ก่อนจะเหน็บปืนไว้ที่เอวเอาเสื้อปิดเอาไว้
นี่ฮะแบบนี้เขาบอกทำแบบนี้นะครับ
แล้ววิ่งกลับไปทางเดิมไปที่รถจักรยานยนต์
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป

ผมมาถึงเขาก็ยิงกันตายไปแล้วสามศพ
ผมเข้าไปต้องการจะระงับเหตุการณ์
เพื่อไปช่วยคนอื่นเพราะว่านายถาวรนี่โอ้โหสติหลุดมาก

พอกลับไปอีกรอบนึงเขาเอาปืนมาจ่อผม
ผมก็ยิงเขาเพื่อป้องกันตัวด้วยแล้วก็หนีไป
ส่วนเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ระหว่างตัวนายถาวรที่ถูกนายบอยยิงเสียชีวิต
ถาวรศรีสดอายุห้าสิบเอ็ดนะ

กับสารวัตรแม็กซ์ ซึ่งอยู่ในพื้นที่บ่อนเหมือนกัน

คนหนึ่งเป็นดิลเลอร์เป็นพนักงานแจกไพ่เนี่ยค่ะ
มันจะเกิดอะไรยังไงขึ้นเนี่ย

บอยเขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
แต่เขาคาดว่า นายถาวรเนี่ย
ยิงใส่สารวัตรแม็กซ์ก่อน
แล้วไปยิงพนักงานแจกไพ่คนหนึ่งต่อ
แล้วยิงผู้หญิงอีกคนนึงที่อยู่ในพื้นที่บ่อนต่อ

จังหวะที่นายบอยเนี่ยเดินเข้ามาในบ่อนพอดี
มันก็จะเป็นภาพเหมือนกับที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่

คำถามก็คือว่าอ้าวแล้ว บอยบ้านครัวเนี่ย

นั่นอะสิทำไมคุณถึงวิ่งกลับไปเอาปืนมาได้ขนาดนั้นอะ
ใช่ไหมเพราะอันนี้ต้องยอมรับว่ามันก็ต้องให้สิ้นสงสัยนะ

ตกลงใครคือคนยิงกันแน่คือในบอยบ้านครัวจริงใช่ไหม

และในบอยบ้านครัวเป็นใครเป็นอะไรในบ่อน
เป็นลูกน้องเจ้าของบ่อนเป็นเจ้าของบ่อนเป็นกาดเป็นคนดูแลนักเลงคุมบ่อน

ผมเป็นแค่คนที่ผ่านเข้ามา
และอีกมุมหนึ่งผมเนี่ยคือคนมาช่วยด้วยซ้ำ

เรื่องที่ว่ามีปืนเนี่ยเพราะไปไหนมาไหน
ผมต้องพกติดตัวไว้ตลอดเวลาอยู่แล้ว
แล้วเป็นปืนถูกกฎหมายด้วยปืนผมอะ

ครับ แล้วเอาขนมมาให้หลาน ขอทานหน่อยครับ หยุดให้ดีๆก่อนไม่ได้ เออหยุด ที่เราเห็นการที่ ใจได้เพราะอะไรอะพี่
ก็เลยคิดว่าผมเจอกับคนสติแตกแล้วผมมีสิทธิ์โดนยิงได้ตลอดเวลา
แล้วพอเขาจ่อหัวตัวเองพี่ก็หยิบปืน
มายิงเลย ก็ไม่มีใครร้องขอครับเพราะว่าผมจะเข้าไปดูเพื่อนผม
ซึ่งได้แจ้งข้อหาในบอยก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
บอยบ้านครัวหรือว่าพิพิษศรีสุวรรณเนี่ยแล้วก็เรื่องการพกพาอาวุธปืนด้วยนะครับ
ได้นำตัวไปฝากขังที่สารอาญากรุงเทพใต้เรียบร้อยแล้วนะฮะ
แล้วไม่มีญาติมาประกันตัว ก็เท่ากับว่าตอนนี้ก็ต้องไปอยู่ในเรือนจำไปก่อนนะ ค่ะ
จะสู้คดีว่าผมป้องกันตัวผมไปช่วยคนอื่นอะไรก็ไปว่ากันในชั้นต่อไปอืม
ครับ ทีนี้หลายคนก็แสดงความคิดเห็นเยอะนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกอะ
คนตายไปแล้วอะเราฟังความจากฝั่งนั้นไม่ได้เลยแล้วก็ได้ยินจากเรื่องราวของนายบอย
หลายคนบอกว่าเอากล้องวงจรปิดมาดูสิไหนบอกว่าได้กล้องแล้วไม่ใช่เหรอ
เอาภาพมาเปิดให้ดูเลยคนจะได้สิ้นสงสัยกันว่ามันเป็นยังไง
ตอนนี้ภาพเราก็ยังไม่เห็นมันยังไม่มีการถูกปล่อยออกมา
แต่มันมีคลิปเสียงค่ะครับมีคลิปเสียงคลิปหนึ่งถูกปล่อยออกมาความยาวห้าสิบเก้าวินาที
โดยเป็นคลิปที่เขาอ้างว่ามีคนโทรมาเล่าให้ฟัง ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ่อน
เขาเล่าแบบนี้นายถาวรผู้ตายเล่นไพ่เสียสิบห้าล้านบาทเกือบหมดตัว
แล้วก็โมโหสาวคนแจกไพ่ที่เป็นดีลเลอร์เพราะหันไปเห็นเหมือนผู้หญิงคนนั้นยิ้มเหมือนจะหัวเราะเยาะที่เขาเสียไพ่
ก็เลยสติแตกก่อเหตุควักปืนมายิงดีลเลอร์ส่วนในบอยเนี่ยไม่ใช่เป็นคนที่ผ่านมานะ
ตามคลิปเสียงนะเขาบอกว่าเป็นพ่อบ้านของบ่อนอืมซึ่งอันนี้แหละคลิปนี้แหละ
มันย้อนแย้งกับสิ่งที่ในบอยเพิ่งจะพูดให้เราฟังไปเมื่อสักครู่นี้ที่เขาบอกว่าเขาเป็นคนธรรมดา
ผ่านมาจะแวะเข้าไปเล่นในบ่อนแล้วก็เจอเหตุการณ์นี้ก็เลยเอาปืนออกมายิงนายถาวรเพื่อควบคุมสถานการณ์
คุณผู้ชมฟังคลิปเสียงนี้พร้อมกันค่ะ
มีคนโทรมาเล่าแล้วเรื่องจริงเลยเขาบอกว่าประมาณอย่างที่ ผมส่งส่งรูปให้เลย คือไอเสี่ยถาวรเนี่ยมันเล่น เสียมาสิบห้าล้าน และตาสุดท้ายมันป๊อกแปดมั้งมันประมาณว่าป๊อกแปดมั้งแล้วก็คือ เอ้ยประมาณว่ามึงกินมาเด็ป๊อกเก้ามาเด็แล้วไอ้ dealer หงายมาป๊อกเก้าจริงๆมันก็เลยหาว่าดี dealer dealer ไปหัวเราะเยาะอะไรประมาณนี้ชักปืน

ที่ก็เขาเล่าเหตุการณ์มาว่ามีคนโทรมาเล่าให้เขาฟังแบบนี้นะคะ
เป็นคลิปเสียงที่มีผู้ชายคนนึง

ว่ากันว่าให้ข้อมูลกับทางชุดคลี่คลายคดี

มันจะคนละเรื่องกับที่นายบอยสารภาพกับตำรวจ

ซึ่งเมื่อวานนี้ตำรวจเนี่ยไปไล่ตามมาได้หมดแล้ว
เพราะว่ามีคนหนึ่งที่อยู่ในคลิปที่ว่าไปช่วยกันเก็บของเคลียร์ของ
ที่เป็นคนเข็นเก้าอี้ที่เห็นในคลิปนั่นนะคะคนนั้นเนี่ย
พาตำรวจไปชี้จุดแล้วว่าผมเอาของไปซ่อนที่ไหนกัน

ได้โต๊ะเล่นพนันได้เซิร์ฟเวอร์ได้อะไร

ก็หวังแค่ว่ามันจะมีภาพ ไม่ใช่ว่ากล้องเสีย

กล้องเสียก็ตัวใครตัวมัน มัน ค่ะ

ไม่เห็นใช่ไหม มันก็ไม่สามารถล่วงรู้ได้ว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้นจริงแล้ว
นี่คือเรื่องการยิงกันตายนะ

ใครอยู่เบื้องหลังเป็นในทุนเป็นคนเฝ้าบ่อน

เฮียตี้คือคนไหนอะไรยังไง
มีใครอยู่เบื้องหลังเฮียตี้อีกหรือเปล่าอะไรยังไงเนี่ย

นายพิพิษศรีสุวรรณวัยหกสิบเอ็ดปี

แค่เป็นนักเล่นที่แวะมาผ่านทางมา
แล้วก็ประสบเหตุเลยพยายามจะช่วยคนอื่น
ก็เลยต้องยิงเขาตายเพื่อป้องกันตัว
แต่นายถาวรนี่ก็ยิงคนอื่นตายไปแล้วสามศพ

เป็นพ่อบ้านพ่อครัวของบ่อน
ตามที่มีคนเขาให้ข้อมูลตามคลิปเสียง

วันนี้เราก็ลองไปดูนะครับว่า
เออตกลงบอยบ้านครัวเนี่ยเขาเป็นใคร
ทำงานอะไรอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
ไปตามที่อยู่
ตามสัมมโนประชากรของในบอยบ้านครัวนะครับทุกผู้ชมครับ
อยบ้านครัวเนี่ยบ้านเขาอยู่ที่ชุมชนบ้านครัวฝั่งเหนือ
เป็นชุมชนชาวมุสลิมนะครับ
ทางเดินที่เข้าไปนี่ค่อนข้างที่จะ

จะไปเจอบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้เป็นสองชั้นนะครับสีเขียว
ด้านล่างมีตู้เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ

ใกล้ใกล้กันเนี่ยจะเป็นบ้านของบอยบ้านครัว

นี่ฮะวันนี้นักข่าวเราลงพื้นที่ไปนะครับ
จะไปเจอประตูเหล็กม้วนสีเขียวเนี่ย
ประตูปิดนะวันนี้ไม่มีใครอยู่บ้านนะครับ
ชาวบ้านแถวนั้น ก็ไม่อยากจะให้ข้อมูลอะไรมากนักนะฮะ

ใช่ไหมการให้ข้อมูลเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แหม
บางทีเขาก็อันตรายนะ
เราก็เดินไปไปเจอ ชาวบ้านคนหนึ่งนะครับ
เขาบอกว่าบอยบ้านครัวเนี่ยเขาก็เป็นคนเก่าแก่ของชุมชนที่นี่นะ
ปัจจุบันอายุก็หกสิบเอ็ดแล้ว
อาศัยอยู่ที่นี่มาหลายสิบปีเป็นคนเงียบ
ไม่ค่อยพูดจาอะไรกับใครไม่ค่อยทักทายอะไรกับใคร

บางทีจะทักก็ทักบางทีจะพูดก็พูดบทไม่พูดก็ไม่พูด
สำหรับตัวคนที่ให้ข้อมูลกับเราเนี่ยบอกว่าเวลาเจอกันส่วนมากจะเป็นช่วงที่ในบอยขี่จักรยานยนต์กลับเข้ามาก็จะสวนกันอะไรแบบเนี้ย
เวลาเข้าออกซอยบ้านนะครับ
เหตุการณ์ที่ในบอยไปยิงคนตายในบ่อนที่พระรามสาม
ตอนแรกไม่มีใครรู้เรื่อง
เพราะพอเกิดข่าวเรื่องนี้แล้วคดีเรื่องนี้ตั้งแต่คืนวันที่สามสิงหาคมเนี่ย
เขาก็เห็นว่าในบอยก็ยังกลับมาใช้ชีวิตอยู่ที่ชุมชนตามปกตินะ
ตอนนั้นก็ไม่มีใครรู้ว่าในบอยบ้านครัวจะไปมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย
มาเห็นข่าวเมื่อวานนี้นี่แหละที่บอยบ้านครัวไปมอบตัวกับตำรวจ
ว่าผมคือคนที่ยิงนายถาวรตายในบ่อนเนี่ยแหละ
ถึงเพิ่งมาเอ้า ตกลงในบอยบ้านครัวไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือ
ส่วนประวัติอย่างอื่นเนี่ยเขาไม่รู้ว่าในบอยบ้านครัวเกี่ยวข้องไม่เกี่ยวข้องกับบ่อนแห่งนี้อะไรยังไง
เขาเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยคุยกับใครด้วยไหมครับส่วนตัว นั่นแหละตรงนั้นแหละ เห็นเขาขับรถออกไปก็ไปเลยกลับก็กลับเลยแค่นั้นไม่เคยได้คุยไม่ได้ยุ่งอะไรกับเขาไม่เสียงใครไม่ยุ่งกับใครหรอก ไม่เรายังไม่เคยคุยเคยถามกับเขา ต่างคนต่างอยู่กันแถวเนี้ย ซึ่งหลังจากที่มีการทำแผนประ
คำรับสารภาพของนายบอยเสร็จสิ้นเนี่ยนะคะตำรวจก็คุมตัวนายบอยกลับไปสอบปาก
คำเพิ่มเติมที่สอนอทุ่งมหาเมฆจังหวะที่ในบอยถูกคุมตัว

ก็มีครอบครัวสารวัตรแม็กซ์ค่ะนิมนต์พระสงฆ์มาหนึ่งรูป
ปมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณแล้วก็นำอาหาร
น้ำดื่มญาติญาติเนี่ยมาจุดทูบหนึ่งดอก
แล้วก็ให้พระสงฆ์ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณสวดมา
ติกานะคะ
ก็ใช้เวลาไม่นานนะคะพิธีก็เสร็จสิ้นแล้วครอบครัวเนี่ยเดินทางกลับทันทีไม่ขอให้สัมภาษณ์อะไรกับสื่อมวลชนเลยค่ะ ครับ
ท่านผู้ชมครับคดีนี้ทันทีที่เกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่สามสิงหาคมเนี่ย
ต้องยอมรับว่ามันเป็นคดีที่อุกอาจ

หนึ่งก็คือบ่อนพนัน
บ่อนที่เปิดขึ้นกลางกรุงแบบเย้ยกฎหมาย
สอง ยิงกันตายถึงสี่ศพ

สาม หลังเกิดเหตุชาวบ้านบอกว่าได้ยินเสียงปืนเนี่ยประมาณสามทุ่ม
แต่กว่าตำรวจจะมาถึงกว่าที่กู้ภัยจะเข้าไปเก็บศพเนี่ย
โอ้โห ผ่านไปหลายชั่วโมง พอเข้าไปเอ้าทำไมมันโล่งโจ้งอย่างนี้ ค่ะ
ไหนว่าเป็นบ่อน เหลือแต่ศพกับโต๊ะหนึ่งตัว
สุดท้ายมีทั้งภาพนิ่งทั้งคลิปเปิดเผยออกมาว่าโอ้โหผู้คนหลากหลาย
ช่วยกันเคลียร์ขนย้ายข้าวของค่ะนี่แหละฮะเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติออกมาขีดเส้นตายเลยนะ
หลังจากเกิดเหตุไม่กี่วันบอกว่าผู้บัญชาการตำรวจนครบานคงปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้
อืม นะจะย้ายแค่ตำรวจระดับท้องที่สอนอทุ่งมหาเมฆคงไม่ได้ ใช่
ภายในสามวันต้องไปเคลียร์ไปจับคนร้ายให้ได้ วันที่ผบตรพูดเนี่ย
สามวันก็คือสิบสิงหาคม ปรากฏว่าเมื่อวานเมื่อวันเจ็ดสิงหาคม ค่ะ ค่ะ
บอยบ้านครัว ก็โผล่ออกมาแล้วก็สารภาพว่าผมคือคนยิงถาวร อืม
หนึ่งในสี่ศพค่ะส่วนถาวรคือคนยิงอีกสามศพค่ะ
เมื่อคืนนี้พลตำรวจโทษพักขพงศ์พงเพตรานะฮะท่านเมื่อสักครู่นี้
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานก็มาสอบปากคำในบอยบ้านครัวที่สอนอทุ่งมหาเมฆด้วยตัวเอง
หลังจากมามอบตัวพร้อมกับปืนเก้ามมที่บอกว่าใช้ก่อเหตุ สอบปากคำอยู่ชั่วโมงครึ่งนะครับ
ก็ถูกนำตัวไปพิมพ์ลายนิ้วมือทำประวัติต่างนะครับแล้ววันนี้ก็พาไปทำแผน
ถ้าจะสังเกตจากสีหน้าแววตาของผบชนเมื่อวานนี้ที่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเนี่ย
ก็ดูท่าทางเหมือนกับจะคลายกังวลไปได้บ้าง เพราะจับคนร้ายได้แล้ว ค่ะ
เขาคือคนยิงนายถาวรจริงนะครับแต่อ้างว่าเข้าไปเล่นพนันเท่านั้น
แล้วไปเจอนายถาวรกำลังคลุ้มคลั่งเสียสติไล่ยิงคนในบ่อน
เขาก็เลยต้องไปเอาปืนมาแล้วเอามารองับเหตุช่วยเหลือคนอื่นค่ะ
แต่เจ้าหน้าที่ได้ตั้งข้อสงสัยพฤติการของในบอยนะครับว่า
เอาแล้วคุณเอาปืนเข้าไปในบ่อนยังไง
ปืนเก้ามอมอที่เอามาให้ตำรวจเนี่ยใช่ปืนที่ก่อเหตุจริงหรือไม่

คุณบอกคุณพกติดตัวเก็บไว้ใต้เบาะจักรยานยนต์ตลอดเนี่ยมันจริงหรือ
แล้วไอ้การเริ่มก่อเหตุยิงกันในสถานที่แห่งนั้น
ใครยิงใครอะไรยังไงเป็นคนแรกอะไรกันแน่

ส่วนที่อ้างว่าแค่เข้าไปเล่นพนันในบ่อนนะ
แล้วตรงนี้เนี่ยถ้าสุดท้ายแล้วพบว่า
เล่นจริงก็ต้องแจ้งข้อหาเพิ่มนะฮะ

ที่ให้สัมภาษณ์เอาไว้หน่อยนะฮะ ก็อย่างนำเรียนนะฮะก็ ทำตรงไปตรงมานะฮะก็เดี๋ยวจะติดตาม ให้ให้ครบถ้วนนะฮะก็ขอบ
ตอนนี้ยังเหลืออีกกี่คนนะครับเท่าที่สืบสวนเราอยู่ณตอนนี้จำนวน เรื่องนี้เรื่องของผู้ที่ก่อเหตุน่าจะมีมากกว่านี้ เรื่องเรื่องไหนฮะ ก่อเหตุยิงหรือว่าไงก็อย่างที่นำ
เรียนว่ามีมากกว่าหนึ่งคนนะฮะทีนี้ตอนนี้เรายัง
ไม่ได้ผลการตรวจ เปรียบเทียบ ของอาวุธปืนนะครับเพราะว่าจะได้รับผลมาตรวจมันจะปรากฏชัดว่า

ตกในที่เกิดเหตุเนี่ยมาจากอาวุธปืนกี่กระบอก
เนี่ยค่ะก็ถ้าสังเกตจากสีหน้าท่าทางเนาะ
แล้วก็น้ำเสียงที่พบชนให้สัมภาษณ์
ก็ค่อนข้างจะผ่อนคลายมากขึ้นกว่าวันแรก
เริ่มมีรอยยิ้มจางให้เห็นบ้าง
ก็อย่างที่บอกแหละค่ะว่าเครียดเหมือนกัน
เพราะว่าพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา

ขีดเส้นตายลั่นวาจาเอาไว้แล้วอะค่ะ
สิงหาคมพบตรพูดชัดเจนเลยว่า
พบชน ต้องจับตัวคนร้ายให้ได้ภายในวันที่สิบสิงหาคมนี้
ไม่งั้นสั่งย้าย
จะย้ายไปช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติแน่นอน
ซึ่งในที่สุดนายบอยก็เข้ามามอบตัวเองเมื่อวานี้
ก่อนถึงเส้นตายเพียงแค่สองวันนะคะ
แต่ว่าสิ่งต่างที่ออกมาจากปากของในบอยบ้านครัวเนี่ย

ก็ต้องรอฟังการสรุปคดีจากทางตำรวจชุดคลี่คลายคดีว่า
จะมีน้ำหนักเชื่อได้มากน้อยขนาดไหน อืม

บ่อนแห่งนี้ใครมาลักลอบเปิด
จะเอาผิดกับเจ้าของบ่อนในทุนของบ่อนได้ยังไงบ้างเนี่ย
ตรงนี้ก็ต้องฟังตำรวจต่อด้วยนะครับ